ที่ปรางเขาบอกว่าอยากให้ฝ่ายชายมาขอเป็นแฟน

ฝ่ายหญิงรวมไปถึงโมเมนต์นั้นเนี่ยทำไมถึงกล้าจุ๊บหน้าผากขนาดนั้น
ไปฟังโต้งทูพีพูดถึงรักหวานครั้งนี้
ตกลงฝ่ายหญิงรับรักหรือเปล่าจัดไปค่ะ

เออนี่คือเขาเขินหรือเปล่าคะ?

คือนึกยังไงถึงไปจุ๊บหน้าผากครับ

ไม่ได้บอกว่าตั้งใจที่จะ แสดงความเป็นเจ้าของหรืออะไรครับ

เขินดิ ฉันก็เขินแบบ

คู่นี้เขาฝ่าฟันกันมาเยอะตั้งแต่ยังไม่ดังนะคะ